คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของสัตว์กันหน่อยฮะ
มีสองตัวนะครับ
ตัวแรกเป็นสัตว์สายบุญ
คือเดินตามพระท่านบินทบาทตลอด
ส่วนตัวที่สองเป็นสัตว์สายสุขภาพ

คุณผู้ชมครับเจ้าแรมโบ้เนี่ยโอ้โหวัวเพศผู้สีน้ำตา

ชาวบ้านร้านตลาดที่ตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก

เพราะก็ไม่เคยเห็นวัวเดินตามพระบินทบาทแบบนี้
ชาวบ้านก็นำปัจจัยรวมถึงอาหารสำเร็จรูป
ผลไม้และสิ่งของต่างใส่บาทกันเป็นจำนวนมาก

พ่อวัวนมตามบินทบาทด้วยเหรอ

เจ้าแรมโบเป็นเด็กวัดนะเนี่ย
จากการสอบถามหลวงพ่อสุธีเจ้าของวัวแสนรู้
ท่านเล่าให้ฟังนะครับว่าเดิมท่านอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง

แต่มาทำธุระที่จังหวัดนครนายก
ก็ได้พาเจ้ารัมโบ้ขึ้นรถตู้มาด้วย
โอ้โหหลวงพ่อเอาขึ้นรถตู้มาด้วยนะฮะ
และตอนเช้าก็ออกไปรับบินทบาทโปรดญาติโยม
ก็ให้เจ้าแรมโบ้เดินมาด้วยกัน

แข็งแรงแข็งขันแบบนี้ลากรถเข็นแบบนี้
เพื่อจะใส่ของที่ญาติโยมเขาบินทบาทมานะฮะ

เพราะปกติเด็กวัดเวลาเดินตามหลวงพ่อก็จะแบบสะพายย่ามใช่ไหม

นี่ก็เข็นรถเข็นลากรถเข็นตามมานะฮะ
ชาวบ้านเขาก็ชื่นชอบแล้วก็
ชาวบ้านบางคนก็เอาผักให้เจ้รัมโบกิน
เจ้ารัมโบก็ได้อนิสงฆ์ในผลบุญนี้ไปด้วยเลย
ได้กินผักสดแบบนี้ไปด้วยนะครับ

เดี๋ยวไปดูสัตว์อีกตัวรักสุขภาพที่จังหวัดชนบุรี
นี่ชาวบ้านเจ้าช่องเขากำลังออกกำลังกายอยู่
ไม่ทันได้วิ่งไม่ทันได้เดินเลย

มองไปที่กิ่งไม้ใหญ่นะฮะต้นไม้ใหญ่
สวนสุขภาพรเก้าในตำบลเสม็ดอำเภอเมือง

ตอนแรกก็นึกว่ากิ่งไม้อะไรมันคดเคี้ยวแบบนั้น

เขามาทำอะไรคะเขามาเอาฮูลาฮุบ
แล้วก็เอาหมุนให้เอวคลอดอย่างนี้เหรอคะ?
หรอกคุณนะเขาไม่ได้มาออกกำลังกาย

ไหนก็เข้ามาที่สวนสาธารณะแล้ว

คนก็กลัวงูก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้าของวันนี้เอง

ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับงูออกไปจากสวนสาธารณะนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เอ๊ะทำไงดี

เอาล่ะใช้วิชาปีนปลายดีกว่า

ปีนสูงเลยขึ้นไป
ใช้เชือกมัดคองู

แล้วก็เอามันลงมาข้างล่างคุณดูสิ
ดืดลงมาแล้วนะฮะ

เหมือนเขาเล่นกายกรรมเลยอะ

พอใกล้ถึงพื้นแล้วเขาก็แบบหย่อนตัวลงมาที่พื้น
วัดน้ำหนักแล้วนะฮะได้สิบห้ากิโลกรัมยาวสี่เมตร
เจ้าหน้าที่ก็ใส่กระสอบแล้วก็เอาไปปล่อยคืนธรรมชาติ
ไม่ต้องมาอยู่สวนสาธารณะอีกต่อไปนะลูกนะ
ก็คนที่มาออกกำลังกายก็โล่งอกโล่งใจนะฮะ